ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ตอนที่เราเริ่มทำร้านอะพี่เราตกปลาเองเลย

เครียดอะมันปัญหามันรุมเล้ามาเยอะ

ไปตรงสะพานข้างหน้าเนี่ยสะพานกรุงทนมั้งข้างหน้าเนี่ยพี่
โดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดด

สวัสดีครับ ร้านเราชื่อร้านเล่งหงข้าวต้มปลา
อุ้ยร้านไม่ดังไม่หรอก

แล้วพี่ก็เดินบอกเขานะว่าเฮ้ยเลิกแล้ว

พอดีมีเพื่อนเขาโทรมาบอกว่าตอนนี้พี่ตุ้มเกิดอุบัติเหตุ

ท้องฟ้าอย่างนี้นะสว่างแบบจ้าเลยนะ
มันค่อยๆมืดมืดมืด แล้วก็ดับ

ลับความสำเร็จของพวกเขาคืออะไร
เฮียป้องพร้อมพิธีกรรับเชิญสาวสุดแซ่บ
จากบันเทิงไทยรัฐน้องเชอรี่
ไปค้นหาคำตอบกันเลยครับ

เศรษฐีป้ายแดง

เล็กผงข้าวต้มปลาย่านตลาดพลูนะครับ
วันนี้เฮียพาน้องมารับประทานอาหารเต็มที่

ที่มีเขาเรียกว่าซาซิมิปลาดิบอะ

ปลาไทยอุดหนุนชาวประมงไทยอุตสาหกรรมไทย

และที่นี่ก็คือร้านเล็กหงข้าวต้มปลา
ตั้งอยู่ในย่านตลาดภูแห่งนี้

อาจจะดูเป็นน้องใหม่สำหรับย่านเก่าแห่งนี้

ถือว่าเก่าไม่แพ้กันเลยล่ะครับ

เมนูเริ่มต้นที่ถูกตั้งเป็นชื่อร้านแล้วเนี่ย

จากปลาหนึ่งร้อยกว่าชนิดอีกด้วย

ที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาที่ร้าน

ไปที่ร้านนี้กันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับคุณเอนะครับ

มีปลาเยอะมากเป็นร้อยชนิดเลย

เริ่มจากตัวนี้คุณเอบอกว่าแพงมาก

ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ปกติที่เอาเข้ามาขาย

ตัวนี้จะเรียกเหลืองอินเดียนะครับผม

ถ้าพี่นึกถึงปลาวานตัวใหญ่

ซึ่งนอกจากปลาที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยครับ
ที่นี่เนี่ยเขายังมีปลาอีกหลายชนิด
หรือที่เราได้ยินบ่อยอย่างปลากระพงแดง
และปลาเก๋าดำไซส์บิ๊กเบิ้มขนาดนี้
ขนาดนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยล่ะครับ
ที่ร้านจะขายดีคนแน่นทุกวัน
แต่ไหนก็มาถึงกันถึงหน้าเขียงขนาดนี้แล้วเนี่ยครับ
อยากจะลองขอชิมสดสักคำได้ไหมล่ะจ๊ะน้องเอ

บางที่เรียกตะมะบางที่เรียกหมูสีแก้มแดง
เราเอาปลามาจากไหนอย่างกับสดอย่างกับไปว่ายน้ำเอามาเอง
ตอนที่เราเริ่มทำร้านอะพี่เราตกปลาเองเลย
แล้วทำไมต้องไปตกเองครับซื้อเอาไม่ได้เหรอ?

มันไม่เหมือนกันพี่ปลาฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะให้กินปลาตายอะ
สมมุติพี่เลี้ยงปลาในฟาร์มพี่จะเอาปลาเอาเอาปลาเป็นที่ไหนมาให้มันได้ทุกวัน
ตอนที่เคยขายเยอะที่สุดนะพี่เรือประมงประมาณสี่สิบลำ
ถ้าถามว่าทุกวันนี้ใช้ปลาวันละกี่โลใช้อยู่ประมาณสองร้อย

นุ่มละลายในปากสดไม่มีกลิ่นนะครับ
ดึบเด้งรสชาติเอางี้ไม่ต่างเผื่อจะดีกว่าปลาญี่ปุ่นด้วยครับ
จากซาซิมิปลาไทยแล้วเมนูที่น่าสนใจขึ้นชื่อของร้านเล็กหง

ถ้าจะติดใจจริงเลยนะเฮียป้อง
แต่ตอนนี้ขอพักสักครู่
ช่วงหน้าเราจะมาเปิดสูตรลับเมนู

ขายดีแบบที่ใครมาก็ต้องสั่ง
ใครอยากเป็นเศรษฐีป้ายแดงห้ามพลาดเลยนะครับ
ฉลองเปิดแฟนเพจเฟซบุ๊ครายการเศรษฐีป้ายแดง
ง่ายเพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมแสดงความคิดเห็นถึง
เหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดงใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ

ไม่หรอก บูชากุมารทองครับทุกวันนี้มีอยู่ร้อยกว่าองค์
เจอก็เจอเป็นไงเป็นกันเราก็เลยคิด

อันนี้ที่เขาใส่ไว้เพื่อไม่ให้น้ำตาลปี๊บมันติด

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านเล็กหงข้าวต้มปลา

แถมชิมกันสดหน้าเขียงกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาเผยเคล็ดลับการทำยำหมูกรอบน้ำข้น
เมนูขึ้นชื่อของทางร้านจะเป็นยังไง
ให้น้องเอช่วยสอนหน่อยครับ

อันนี้เป็นหมูกรอบสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
โดยปริมาณของเราจะใส่ประมาณขีดหนึ่งนะครับ
ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวน้ำยำนะครับพี่

ต่อไปเราก็จะใส่ตัวหมูกรอบนะครับ
ได้สูตรเด็ดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะที่นี่เนี่ยเขายังมีเมนูขายดีอีกหลายอย่าง

ข้าวต้มปลาที่เป็นเมนูตั้งต้นของร้าน

ซึ่งตอนนี้เฮียป้องกับน้องเชอรี่
ก็เตรียมพร้อมที่จะพิสูจน์อยู่แล้วล่ะครับว่า
จะเป็นไปตามอย่างที่เขาว่าเอาไว้หรือเปล่า

แล้วก็มีความเผ็ดกลมรู้สึกว่า
มันมีความละมุนของกลิ่นเครื่องเทศ

อันนี้บอกว่าเมนูขายดีสุดของร้าน

ไม่แข็งดิกรอบไม่ค่อยมันด้วย

แล้วก็รสชาติเจ้มจ้นเป็นแบบว่าต้มยำจริง
ไปต่อคุณเอเมนูตรงหน้าอดใจไม่ไหวอยู่เหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็นผัดผงกะหรี่ทะเลครับ
คือละมุนลิ้นมากมากที่สุด

ลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เข้ามาปุ๊บ

เมนูนี้ผมรับรองว่าไม่ขายขี้หน้าแน่นอน

มันกระจายมาที่น้ำซุป

รสชาติแบบกลมกล่อมละมุนลิ้นมาก
สมกับชื่อว่าเซ็ตเรือทง

ก็จะมีปลาทั้งหมดห้าชนิดนะครับผม

และด้านนี้ก็จะเป็นปลาทูน่าไทยครับผม

ถ้าอยากจะทานควักเงินกี่บาท
พันห้าร้อยห้าสิบ บาทเองครับผม

นี่นะครับกระพงแดงนะครับ
รู้สึกถึงความแบบสดและกลิ่นทะเลเต็มที่เลย

ในการแบบคิดว่าแบบมันดึง

เหมือนเนื้อหอยเผาฮื้อกับหอยนังลม

มันจะกรุบกรุบมีความหวานจาง

อร่อยกินเปล่าแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
สดสมคำร่ำลือจริงเลยใช่ไหมล่ะครับ

ก็หนักหน่วงไม่แพ้กันครับ
เพราะล้มลุกคลุกคลานมานับครั้งไม่ถ้วน

เรียกว่าทำเอาสภาพจิตใจย่ำแย่

ถึงขั้นเคยคิดสั้นมาแล้วล่ะครับ

ก็ยอดอยู่พันกว่าพันกว่าตลอดหกเดือนพี่
บอกเครียดถึงขั้นจะฆ่าตัวตายอีกรอบแล้ว
มันมีวันหนึ่งที่ต้องจ่ายเงินลูกน้อง
แบบเครียดอะมันปัญหามันรุมเล้ามาเยอะ

ไปเดินดุยไปตรงสะพานข้างหน้าเนี่ย

โดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดไม่โดด

ถ้าเราโดดไปใครเดือดร้อนบ้าง

เลยตัดสินใจที่จะไปโรงพยาบาลศรีธัญญา

พยาบาลครับผมคิดว่าผมแบบเป็นซึมเศร้า

คุณครับ คุณใช่เจ้าของร้านข้าวต้มปลาที่อยู่ใต้สะพานหรือเปล่าครับ ผีกว่าพี่ เขาเป็นลูกค้าร้านเราตั้งแต่เรายังขายไม่ดี เฮ้ย ลูกค้าร้านเรา
กวนใจ กลับมาก็มาเจอร้านสภาพเดิม

สวัสดีครับร้านเราชื่อร้านเล่งหุงข้าวต้มปลา

เราก็เลยเริ่มพัฒนาเรื่องราว

แล้วบอกรสชาติเขาไม่ได้แย่นะ

หลังจากนั้นพี่เชื่อป่ะจากยอด สองพัน ขึ้นมาเป็น
สองหมื่น ต่อวัน ต่อวัน ขนลุกเลย
ซึ่งไม่ว่าจะล้มไปสักกี่ครั้ง
น้องเอก็ยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ใหม่

เพราะมีคนหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้าง
คอยเป็นทั้งแรงและกำลังใจให้น้องเอมาโดยตลอด
นั่นก็คือน้องแนนภรรยาคู่ใจนั่นเองล่ะครับ
คุณแนนถามคุณแนนนิดนึงในมุมคุณแนนนะ
คิดไหมว่าแบบทำไมฉันต้องมาลำบากกับผู้ชายคนนี้

แต่แค่คิดว่าทำไมฉันต้องลำบากขนาดนี้
แต่ไม่เคยคิดว่าทำไมต้องระบาดกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเราเลือกแล้วเราพร้อมจะไปกับเขาแล้ว
ลำบากแค่ไหนเราก็โอเคว่าเรารับได้

วันนี้ฝ่าฟันกันมาจนร้านเรานะฮะมั่นคงนะฮะ

แล้วก็พาเขามาลำบากรู้สึกผิดนะแล้วทุกวันนี้ก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงได้แล้วเว้ย
จะบอกว่าตัวเองเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
คือจริงทุกคนจะหวังแบบรวยจากลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างนี้
แต่แนนบอกว่าแนนไม่จำเป็นต้องต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
แนนคิดว่าการที่ชีวิตแนนมีมีครอบครัวด้วยกันมีพี่เอแนนคิดว่าชีวิตแนนเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วตลอดชีวิต โอ้ย

ก็ขอบคุณตัวเองนะขอบคุณที่แบบขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่แบบร่วมฝ่าฟันกันมาถึงวันนี้ครับ
นับว่าเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขต่อสู้กันมาจริงๆเลยนะครับเนี่ยแต่ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่น้องเอเชื่อว่าคอยค้ำจุนช่วยเหลือให้ร้านขายดีขึ้นด้วยนั่นก็คือ
การเลี้ยงกุมารทองนั่นเองล่ะครับ
งานดีของดีแล้วยังต้องมีอะไรดีอีก
บูชากุมารทองครับ ผมว่าเป็นคนหนึ่งที่เจอตั้งแต่เด็กของอาม่าอาม่าเลี้ยง อาม่าเลี้ยงแล้วเราอะเข้าบ้านไปตอนดึกๆ เราก็เห็นเห็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กในบ้านอะยืนดูดนมอยู่ในตู้เย็น อ๋อตัวเองเจอว่าตัวเองด้วย

เห็นยืนดูดนมอะพี่เปิดตู้เย็นดูดนมอะก็เลยเริ่มที่จะเชื่อเรื่องนี้
พอตอนเริ่มขายของตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้าหนักสิ่งหนึ่งที่หมอแนะนำคือหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ก็เลยเอากุมารทององค์นั้นมาเริ่มบูชาก็จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ทุกวันนี้มีอยู่ร้อยกว่าองค์ โอ้โห

ได้ผลครับได้ผลชุดนี้แนนเจอด้วยนะ

ชุดนี้แนนเขาเจอเองกับตัวเพราะตอนแรกแนนเขาไม่เชื่อ
เหตุการณ์ที่เจอก็คือวันนั้นบ้านจะเป็นเหมือนตึกแถวอะค่ะมีมีสามชั้นห้องนอนก็จะอยู่ชั้นที่สอง
ณตอนที่นอนนะคะเราก็จะได้ยินเหมือนเสียงเหมือนลูกแก้วอะค่ะอยู่อยู่ข้างบนชั้นสาม
เราคิดเข้าใจว่าเราฝันพอเราลืมตาแล้วตื่นเสียงเสียงตรงนั้นก็หายไป
พอเสร็จเราก็นอนต่อพอเรานอนนะขณะที่เรานอนเสียงมันก็ดังขึ้นมาอีก
แต่เราเรายังหลับตาอยู่นะคะเราก็เลยลืมตาพอเราลืมตาเสียงก็ดับไปอีก
แล้วก็นอนต่อทีนี้คือเราไม่หลับณขณะที่เรายังไม่หลับเสียงมันก็ดังขึ้นมาอีก
เจอก็เจอเป็นไงเป็นกันเราก็เลยคิดอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมานั่ง
ภาพที่เห็นคือเป็นเด็กนั่งล้อมวง
ช่วงนั้นน่าจะประมาณตีสองตีสามได้ค่ะแล้วก็เลยบอกว่านี่มันเวลานอน
มันไม่ใช่เวลาเล่นจนเท่าปัจจุบันเราก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย
แต่แนนเขาไม่ได้แค่นั้นนะพอแนนเขาเจอปุ๊บเขาเชื่อทีนี้เขาขอ
คือฝันเหมือนกันค่ะ จะมีเด็กผูกผูกผูกอ่าผูกอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่โจงกระเบน
แล้วก็เหมือนเดินมาคุยกับเราว่าเขาชื่อจุกอยากกินบ๊ะจ่าง
พอตื่นเช้ามาเราก็เลยไปยืนดูตู้หน้ากุมารมันมีอย่างที่เราฝันไหมมันมีอย่างที่เราเห็นไหม
แล้วพอมาดูชื่อเขาก็ชื่อจุกจริงจริง ตรงนี้นะที่มาที่มาขอบอกว่าอยากกินบ๊ะจ่าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ หลังจากที่น้องเขามาขอบะจ่างเราไปแล้ว เราก็ขอน้องเขาคืนบ้าง
เห็นบอกขอโชคขอลาบกันเลยทีเดียว ด้วยเป็นคนที่ชอบแบบปักปักเกาะปักห้อยอะค่ะ
ก็เหมือนว่าเราให้แล้วนะแล้วคุณแบบรับรู้จริงไหมหรือรับรู้ได้จริงหรือเปล่า
ต้องเริ่มจากการเรียนรู้ก่อน เรียนรู้เนี่ยสำคัญที่สุด
ไม่ใช่แบบฉันมีความรู้แค่นี้แล้วเปิดมันจะประสบความสำเร็จ
เปิดปุ๊บคุณจะเจอปัญหาเจอปัญหาปุ๊บคุณต้องเรียนรู้แก้ไข

ทุกวันนี้ผมเปิดมาสามปีก็ยังไม่มีวันไหนที่ร้านสบายแล้วไม่ต้องแก้ไขปัญหา
สิ่งสำคัญที่ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้คือ
คนรอบข้างสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ที่ผ่านมาได้ก็ต้องบอกว่า
เชื่อใจกับครอบครัวให้มากที่สุดจะเป็นกำลังและพลังให้เราไปต่อได้ค่ะ

สาขานี้จะตั้งอยู่ที่ตลาดภูบริเวณใต้สะพานพอดีหน้าทางกลับรถครับผม
ถ้าจะติดต่อนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก ครับผม
แล้วก็ภายในสิ้นปีนี้เราก็จะเปิดสาขาสองนะครับที่ถนนกระประพฤกษ์ด้วยครับ

ปลา ขอบคุณ คุณเอคุณแอนค่ะขอบคุณมากครับคุณแอนครับ
ได้ข้อคิดดีกันไปเยอะเลยนะครับ
จบจากร้านข้าวต้มปลาที่ขายปลาดิบ
เราขอไปต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายความแปลกแถมยังขายดีดีมีรีวิวเพียบ
ซึ่งจะแปลกขนาดไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดง
เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวที่แปลกแหวกแนวมากและเป็น
ที่เดียวในโลกด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสมะม่วงเฮ้ยมันแปลกแต่มันมีจริง
เพราะว่าคนมาชิมแล้วก็มารีวิวกันเยอะมากกับร้านนี้เลยค่ะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแผ่สวนผักซอยห้าสิบร้านนี้นะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีสไตล์แบบดั้งเดิมแต่ผสมผสานกับยุคใหม่ได้อย่างลงตัว
กับเมนูพิษดารอาทิก๋วยเตี๋ยวส้มตำก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
ก๋วยเตี๋ยวหูหางหมูพะโลเครื่องเทศก๋วยเตี๋ยวสก๊อยสาวก๋วยเตี๋ยวโคโยตี้
และพญาสุกรนอนในสวนภู ชื่อแต่ละอย่างนะครับสุดแปลกแหวกแนวจริง
เอาเป็นว่าไปขายเคล็ดลับที่มาที่ไปของสูตรลับกับเจ้าของร้านสายฮาคนนี้พี่ตุ้ม
หนุ่มหล่ออารมณ์ดีกันเลยครับ

ส่วนมากนะก็จะมีพวกเมนูพิษดาร

เหมือนมาทานก๋วยเตี๋ยวแต่ได้กินส้มตำไปด้วย

ปีเข้าปีที่สิบหกหมาดเลย
มีแพร่ลอยน้ำอันหนึ่งกับมีเรือนไทย
พี่ก็ไม่รู้จะตำอะไรเอาเรือนไทยบวกกับแพร่ลอยน้ำ

มาถึงร้านแล้วขอบุกไปดูหน่อยได้ไหมว่า
เคล็ดลับการทำเนี่ยอะไรต่างเหล่านี้หางหมู
ได้เวลาเปิดสูตรลับก๋วยเตี๋ยวหูหางหมูพะโล้เครื่องเทศของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพโดยวัตถุดิบหลักนั่นก็คือหูหมูและหางหมูนำมา
เผาไฟเพื่อให้เกิดกลิ่นที่หอมหอมนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
ส่วนเครื่องปรุงรสประกอบไปด้วย
ผงพะโลซีอิ๊วดำกระเทียมเกลือพริกไทยป่น
น้ำตาลสายน้ำตาลปี๊บโป๊ยกั๊กและอบเชย
จากนั้นก็เริ่มเลยครับน้องใบตอง
คือตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเอาเครื่องเทศลงไปผัด

ทำไมเราต้องผัดก่อนทำไมเราไม่ต้มเลย
ต้มเลยเนี่ยมันจะความหอมมันจะไม่ออก
พอเราผัดเนี่ยความร้อนมันจะไล่ความหอมมันจะมีกลิ่นความหอม
แต่ถ้าเกิดเราใส่ไปอย่างนี้มันจะไม่หอมมันจะไม่เต็มที่ของมันไง

อันนี้ คืออะไร อะ อ๋อ อันนี้ คือ อบเชยเหรอคะเ อออันนี้คือ อะโป๊ยกั๊กไง แล้วเราก็ใส่อันนี้โยนไปพร้อมกันเลย คั่ว อันนี้คืออบเชยโอ เค อบเชยโยนไป เปิดไฟหน่อย นึงยังเลยโกหกแล้วล่ะ เหรออ๋อต่อไป อุ้ย หอมแล้วว่า ติดมือ
ก็เราก็มาใส่ผงพะโล้กัน ผงพะโล้ก็ใส่แบบนี้เลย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

หางหมูหางหมูเขาเรียกดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ
มีทั้งส่วนหางและก็ส่วนหู

ใช้เวลาต้มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อันนี้มันเหมือนถูกเผาก่อน

เผาเพื่อให้มีมันมีกลิ่นหอมไง
แล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้ใช่
มาถึงขั้นตอนนี้ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ถึงสองชั่วโมงด้วยกัน
ถึงจะได้หูหมูและหางหมูที่เปื่อยและนุ่มนุ่ม
น่ารับประทานแบบนี้นี่แหละครับ
จากนั้นพี่ตุ้มก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้น

กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหูหมูหางหมู
เมนูประจำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแผ่
และนอกจากนี้ยังมีเมนูแปลกอีกเพียบเลยล่ะครับ
ดูสิว่าแต่ละชามเนี่ยเขาทำกันยังไง
มาถึงเมนูที่ต้องสั่งเลยของร้าน

เตี๋ยวมาผสมกับส้มตำ

ก็จะมาใส่พวกเครื่องมะละกอ

เราก็ใส่ถั่ว ยาวมะเขือเทศ มะเขือ

แต่รสชาติออกเป็นส้มตำ โอเค

ลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นปลาลงไป
ที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาว

มันช่างน่ากินจริงเลยนะครับเนี่ยสำหรับก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ซึ่งยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
ที่พี่ตุ้มพร้อมจะเผยเคล็ดลับให้ดูกันแต่ต้องอดใจไว้รอช่วงหน้า
เพราะตอนนี้เราขอตามสินแสชัยออกไปแก้ไขห่วงจุ้ยกันที่ร้านขนมนมเนยที่ขายเค้กหลากหลายรูปแบบ
ทั้งแบบแต่งหน้าปกติแบบรูปภาพหรือแม้กระทั่งแบบสามมิติ น่ารักจริงเลยล่ะครับ
ซึ่งตรงทำเลนี้เนี่ยก็เป็นสาขาที่สามแล้วล่ะครับเปิดมาได้ประมาณสามปีกว่า
ซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยไปด้วยในอนาคตเลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ สวัสดีครับ คุณลานครับสวัสดีครับครับ
หน้าร้านเนี่ยปากประตูเนี่ยดีมาก อันนี้เขาเรียกว่าสี่องศาสวรรค์ด้านหลังของเราอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
แล้วก็ด้านหน้าเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นพลังของธาตุไม้แต่ตัวมันเองหลังพิงทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นกลุ่มพลังของธาตุทอง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่ากลุ่มธาตุทองไม่ชอบไฟกลุ่มธาตุทองชอบไม้มาส่งเสริมมันได้ลาภ
ซึ่งธาตุต่างๆที่สินแสชัยบอกเนี่ยครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีต่างๆนั่นเองเช่นธาตุทองก็คือสีขาวธาตุไฟเป็นสีแดงและธาตุไม้ก็คือสีเขียวนั่นเองล่ะครับ
แต่ด้วยความที่เป็นร้านเค้กพี่รันจึงเลือกใช้สีชมพูซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับสีแดงซึ่งเป็นธาตุไฟที่ไม่ถูกกับธาตุทองไปซะแล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะครับสินแสชัย
เพราะนั้นแก้ง่ายนิดเดียวก็คือเอาสีมาแก้ก่อนหนึ่งฝ้าขาวทาขาวให้หมดเลยขอบบนฟ้าขาวดีกว่ามามีขาวมีเขียวอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้อย่างเช่นโต๊ะบางตัวใช้สีเขียวมาแซมภาชนะบางอย่างใช้สีเขียวแซมให้มันโดดเด่นเลย
ที่ต้องแก้ที่สุดเห็นมาปุ๊บเนี่ยมันโดดเด่นที่สุดก็คือจุดของเจ้าที่ เหตุที่ต้องแก้เพราะว่าพระพุทธทับศาลเจ้าที่ซึ่งพระพุทธทับศาลเจ้าที่เจ้าที่ออกลำบากมากเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังเหนือกว่าเกินทับไม่ดีแน่เปลี่ยนเป็นเทพ มาวางไว้ตำแหน่งนี้จะดีกว่าเจ้าที่
อาคารอันนี้หลังเจ้าที่จะต้องมี partition partition เปรียบเสมือนภูเขาภูเขาสูงต้องติดเพดานหรือติดคานเลยต้องมีตัวพิงให้กับเจ้าที่
จุดที่เสียของร้านนี้อีกจุดหนึ่งที่ร้ายแรงเหมือนกันจุดนี้ครับ
สัญลักษณ์มันบอกว่าเป็นคัตเตอร์อยู่แล้วมองเป็นคัตเตอร์มันเป็นใบดาบหรือใบมีดเนี่ยฟันลงมาที่เคาน์เตอร์คนนั่ง
หรือมองอีกนัยยะหนึ่งก็คือเหมือนหัวเรือ หัวเรือตัวนี้มันอยู่สูง เท่ากับว่าผู้บริหารหรือลูกค้าที่นี่
หรือคนทำงานที่นี่จมอยู่ในใต้น้ำตลอดเวลาคืออยู่ใต้ท้องเรือ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขฮะหาฟิวเจอร์บอร์ดอย่างแข็งๆมาปิดท้องกระไดให้ราบเรียบปิดทั้งหมดเลยครับอย่าให้เห็น
ตัวขายกาแฟเนี่ยผมอยากว่าขนมเราเดี๋ยวเลื่อนมาอย่างนี้ดีกว่าแล้วจุดคิดตังค์ถอยไป

โอ้ยมันท่าทางมันไม่รอดนะ

แล้วก็เหมือนกับเขานอนรอเรา

หมอที่นั่นบอกว่าไม่รอด
มันก็มีมีคนบอกเราว่าเขาพาผู้หญิงเข้าโรงแรม
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
จากช่วงที่แล้วเราได้เห็นขั้นตอนการทำ
ทั้งหูหมูหางหมูและก๋วยเตี๋ยวส้มตำกันไปแล้ว
แต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูต่อไป
ขอแวะไปดูอีกหนึ่งไอเดียทำเงิน
จากวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวอย่างถั่วงอกกันบ้าง
แต่ที่เห็นเนี่ยครับไม่ใช่ถั่วงอกธรรมดาธรรมดานะครับ
เพราะเป็นถั่วงอกปลอดสาร
ที่ขนาดกินสดสดเนี่ยอุ้ย

เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับถั่วงอก
ใช้พื้นที่ในการปลูกไม่มาก
ก็สามารถสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมได้เลยทีเดียว
แบบนี้เนี่ยคงต้องคุยกับพี่แบงค์
เจ้าของฟาร์มถั่วงอกปลอดสารตาชูรสกันหน่อยแล้วล่ะครับ

ก็ขนาดห้าคูณเจ็ดเมตรนะครับ
รองรับถั่วงอกต่อวันได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลนะครับผม
โดยเทคนิคการปลูกถั่วงอก
ในบ่อปูนซีเมนแบบนี้เนี่ยครับ
จะเรียกว่าการปลูกแบบคอนโดตัดราก
ซึ่งขั้นตอนการปลูกจะเป็นยังไง
ให้พี่แบงค์เขาเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าครับ
อันนี้ก็คือว่าเมล็ด หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ

เราล้างซะจนแบบว่าให้เป็นน้ำใส
ซึ่งพอล้างจนสะอาดดีแล้วเนี่ย
ต่อไปก็จะแช่เมล็ดด้วยน้ำอุ่น

แต่ก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิน้ำด้วย

น้ำอุ่นที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ

ตัวเชื้อราที่อยู่ในถั่วมันจะไม่ตาย
แต่ถ้าเกิดมันเกิน สี่สิบห้า องศาเนี่ย
เซลล์ของเมล็ดถั่วเนี่ยมันจะตาย
พอเราเตรียมน้ำอุ่นเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
พอหลังจากกระบวนการนี้เสร็จปุ๊บ

แล้วก็ตามด้วยตะแกงเก็ดปลานะครับ

เพื่อที่จะให้เรียงตัวได้นะครับ

เกลี่ยไม่ให้เห็นช่องว่างของตะแกรงเก็บปลาเลย

มันก็จะทำให้เบียดกันแล้วก็แย่งกันโต
เราก็จะทำการปิดผ้า
เพื่อให้ปิดแสงให้ตัวถั่วงอกมีความขาว
แล้วก็รวมถึงการควบคุมอุณหภูมิด้วย
ขั้นตอนต่อมาก็จะทำการรดน้ำ

จะรดน้ำทั้งหมดห้าครั้ง
ทำทั้งหมดสองน้ำด้วยกันเพื่อให้ได้ถั่วงอกที่สะอาดพร้อมขายแต่เห็นพิถีพิถันทุกขั้นตอนขนาดนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการแพ็คถุงซึ่งจะต้องทำในห้องแอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมินั่นเองล่ะครับ
เพราะว่าถั่วงอกของเรายังไม่ตายคือในทางชีวภาพยังมีชีวิตอยู่

ทีนี้เนี่ยในส่วนของการ packing เนี่ย

เพราะว่าเราเรามองว่าถั่วงอกหนึ่งถุง
อาจจะเหมาะกับมื้ออาหารสักมื้อนึง
ก็ได้เวลามาเปิดสูตรลับอีกหนึ่งเมนูแปลก

อย่างก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกันแล้วล่ะครับ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ

เพราะว่าทำมันมาสุกหมดแล้วถูกไหม

แต่ว่ารสชาติมันจะออกมาคนละแบบนะ
อันนี้หูหนูนะเราก็เอาแคบหมูใส่ไปด้วย

อันนี้ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
ได้เวลาที่เราจะให้น้องใบตอง
ลิ้มลองรสชาติความแปลกใหม่

และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกันแล้วล่ะครับ
มาดูสิว่าจะเด็ดขนาดไหนคุณผู้ชม
เมนูเมนูมีตั้งแต่หมูน้ำใส

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
เมนูพิษดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
มหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงแปลก
พญาสุกรนอนสวนภูเจ๋งพระถังทำจัง
กับดอกพิกุลเอ้าตุ๋นเครื่องเทศ
กินแล้วแข็งก็แรงทั้งปี

อ้าวมาก

กรุบกรอบของเส้นมะละกอกับถั่วฝักยาวอะ

แต่มันมีเส้นหมี่กับหมู

อืม จินตนาการเหมือนเรากินยำมะม่วงอะน้ำปลาพริกป่นอะอยู่บ้านอะ
นั่นแหละแต่อันนี้มันมีเส้นมีเครื่องหมูมีหลายอย่างเอามาให้ให้ให้ลองไง
อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ พัดพระถังทำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ อืม

มีความหนึบแล้วก็กรึบแบบมันเคี้ยวง่ายแล้วก็รสชาติของพะโล้มันมันเข้มข้นติดแบบว่าเค็มหวานนิดนึง นี่คือแบบไม่ได้ปรุงเลยนะ ในตัวเนย

เรียกสกอยกับโคโยตี้มาเลยน้อง เมนูสกอยสาวใช่ไหม เด็กสกอยมันชอบแว้นมอเตอร์ไซค์ตากแดดไหม มันตากแดดเสร็จมันดำมันก็เลยกลายเป็นหมูดำไงคุโรบุตะสกอยสาวใช่บางคนมาถึงพี่ไม่เอาโคโยตี้ อ๋อใช่ ใช่ใช่
โคโยตี้ชื่อก็บอกแล้วคือเนื้อโคขุนลิฟต์อาย
แล้วเราก็วางลงไปจนเส้นแล้วก็เอาน้ำร้อนลาด
มันจะสุกแบบมีเดียมแร
หมูหมูทำแบบเดียวกันเลย

มีคล้องมาด้วยอะเมื่อกี้ใครแห่ขันมาก

ร้านพี่วิธีเรียกที่นี่มันเรียกแปลก

มีตั้งแต่ชิงกระดิ่งคล้องฉาบ

แล้วก็มีลูกแซกบีบไก่มันจะร้องเอกอีเอกเอก

ใช่แล้วล่ะครับเป็นไอเดียของพี่ตุ้ม

เลยอยากให้ลูกค้าได้สนุกกับการสั่งอาหาร
สิบซุ้มสิบเสียง

แต่เห็นพี่ตุ้มร่าเริงอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ย
อดีตเคยเจอกับอุบัติเหตุหนัก
จนหมอบอกว่าไม่รอดแล้วล่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
คือตอนนั้นเป็นอะไรเกิดอุบัติเหตุอะคะพี่เบน

ตอนนี้พี่ตุ้มเกิดอุบัติเหตุ
ชนแล้วพลิกคว่ำสามตลบ

มันตามพี่หล่นลงไปข้างคลองชนประธาน

ทับทับพี่จนพี่แบบ

มืดมืด แล้วมันก็ดับ ช่วงที่มันดับไปนานหรือไม่นานพี่ไม่รู้ พี่รู้อีกที มีคนมายกแล้วพี่ก็ โอ้ยเอาช่วยกูด้วยช่วยกู แล้วก็ดับ
ทำอะไรไม่ได้เลยเขาก็คิดที่อยากจะ
เปลี่ยนอาชีพเป็นแบบว่าหันมาลองขายก๋วยเตี๋ยวดูไหม
เพราะว่าแต่เดิมตอนเด็กแม่พ่อแม่เขาเคยขายอยู่
เพราะอุบัติเหตุครั้งใหญ่ทำให้พี่ตุ้ม
ไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้เหมือนเคย
เลยต้องตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยว
โดยเอาสูตรจากรุ่นคุณพ่อมาสารต่อ
แต่ด้วยแนวคิดสมัยใหม่ของพี่ตุ้ม
เลยอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวให้เป็นตลาดน้ำ

พี่ไม่ได้ทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่นะตอนแรก

จริงไหมปิดสามวันเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
คนมันเยอะมากเปิดพี่เปิดสามวันพี่เลิก

เฮ้ยเลิกแล้วร้านไม่ขายแล้วนะ

ทั้งเรื่องการบริหารและการจัดการ
เลยทำให้กิจการและธุรกิจล้มไม่เป็นท่า
แต่ก็ยังกัดฟันลุกขึ้นสู้ต่อ

เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเปิดปุ๊บคนเยอะขนาดนี้ เอาต่ออีกสักเก้าวันหรือสิบวันไม่รู้ ใช่มันเป็นไปได้ไงอะ
ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันได้มั้งก็
บาล แล้วพี่ก็เลยไปล้มป้ายเลยล้มป้ายปากซอยแล้วล้มทิ้งเลย เอาออกเลย กูไม่เอาแล้ว เอาออกแล้ว เทศกิจไม่ต้องเอาออกให้แล้ว ฉันเอาออกเองก็คือปัญหาหลักๆมันอาจจะเป็นที่การบริหาร จัดการบริหารจัดการยังไม่ ยังทำไม่ได้ก็

เราเลิกจากตลาดน้ำแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ดาดีกว่า ไม่ต้องทำตลงตลาด ไม่ต้องเอาแล้ว

เดี๋ยวกูคิดคิดก่อนชื่อร้านจะชื่ออะไรดี
พี่ก็เลยตั้งเป็นทำแพร่อันนี้กูมีเรือนไทยเลยว่ะ
กูต้องทำแพร่ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่
อ๋อก็เลยออกมาเป็นชื่อร้าน
ตัดสินใจยกจากน้ำขึ้นบก เปิดปุ๊บเป็นยังไงฮะ
เหมือนเดิมเพราะคนมันมาทุกวัน
รู้ไหมที่พี่ขายเพราะคนมาทุกวันเลยเริ่มขายใหม่
ตอนที่พี่เริ่มเลยนะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
เปลี่ยนอะปรับมาน้ำตกต้มยำและน้ำใสแล้ว
แปลกเนี่ยมันมาช่วงช่วงตอนไหน?
ช่วงอีกประมาณสักหนึ่งเกือบหนึ่งปีใช่ไหม ปีได้

มีอะไรอะไรพี่ก็เลยค่อยทำมาเรื่อย

เพราะการนำเอาบทเรียนของทั้งสองครั้ง
มาพัฒนาและปรับตัวทางธุรกิจ
รวมทั้งความขยันอดทนของทั้งพี่ตุ้มและพี่เบน
จึงทำให้เกิดเป็นความสำเร็จในวันนี้นั่นเองล่ะครับ
คุยกันเรื่องเส้นทางอาชีพของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพรกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาคุยเรื่องเส้นทางชีวิตคู่
ของพี่ตุ้มและพี่เบนกันดีกว่าครับ
ทราบมาว่าอดีตเนี่ยเจ้าชู้ตัวพ่อเลยใช่ไหมล่ะครับ

กันแบบว่าผ่านอุปสรรคต่างมาแล้ว
อีกหนึ่งอุปสรรคชีวิตเลยก็คือ

พี่เบนมีวิธีสังเกตตอนแฟนนอกใจยังไง?
ขับรถไปเช้ามาเนี่ยเขาบอกเขาออกไปเล่นเครื่องบินใช่ไหม

แล้วมันมีเกรถเนี่ยมันไปกี่กิโล
สังเกตว่าท่านเอาตัวกลับบ้านหรือเปล่า

ดมตัวมีกลิ่นน้ำมันเครื่องบินไหม

เวลาแบบเราถามไปแล้วหรือเราได้ยินข่าวหรืออะไรแบบนี้มา

เราก็เหมือนทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นดีกว่า
จุดไหนที่ทำให้เราแบบเหมือนจะจับได้ไหมคะ?
ก็มันก็มีมีคนบอกเราว่า
เขาอะพาผู้หญิงเข้าโรงแรม

ตอนหลังเขาก็เหมือนกับยอมรับ

เอ้ย ฉุกคิดได้อะไรเหมือนฉุกคิดได้พอดี

ว่าแบบสุดท้ายเขาก็กลับตัวกลับใจ
แล้วก็พี่ตุ้มก็รู้ว่าพี่เบนเป็นคนที่แบบอยู่กับเรา
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาใช่ไหมผ่านอะไรกันมา ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรกันมาตั้งหลายปี ใช่ไหม

ทุกวันนี้ใครเก็บเงินคะ เขาเก็บ อันแน่มันก็ต้องแน่นอนเขาบอกว่า เงิน นะให้เมีย เก็บ ใช่ ไหม เป็นคู่ที่ฟังมาแล้วเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่าน ใช่พี่พี่ไม่ เคยยุ่งถามถาม ใช่ต้องให้ เมียเก็บ ใช่

มามีเคล็ดลับในการแบบใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันยังไงบ้างค่ะ

วดหัวกันไปแล้ว ใช่แต่มันไม่ค่อยพูดเนี่ยน่ากลัว เป็นคนใจเย็น พี่ตุ้ม
เรื่องของเคล็ดลับในการอยู่กันเป็นครอบครัวก็คือใจเย็นมีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ฝากร้านหน่อยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนกี่โมงค่ะ
ได้ชื่อร้านก๋วเตี๋ยวเรือนแพรนะอยู่ถนนสวนผักซอยสวนผักห้าสิบ
ติดด้านถนนกาญจนาเลยเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้าถึงสี่โมงเย็น
เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ เมนูเยอะแยะมากมาย
แล้วบอกเลยว่าเมนูที่แบบแปลกแหวกอร่อยจริงไม่เหมือนใคร
วันนี้ขอบคุณพี่เบนกับพี่ตุ้มมากนะคะ
ที่เขาลือกันว่าพี่ตุ้มซุกเงินเมีย จริงค่ะ พูดเลย
มาถึงขนาดนี้แล้ว พันกว่าบาทเอง
มันเยอะมากมันเป็นกระเป๋ากระเป๋าเลยแล้วมันเป็นแบงค์
แสนนึงอะ